ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้มีประเด็นน่าสนใจหลายเรื่องนะคะ
อย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ก็กลับมาโพสต์ภาพ
พร้อมกับข้อความผ่านทางอินสตราแกรมอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตอนนี้ก็ย้ำไปยังผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะ
บอกว่าต้องเข้มงวดกับผู้ที่มีการบิดเบือนแล้วก็ใส่ร้ายรัฐบาลมากขึ้น
ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องนี้พร้อมกันในรายงานค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานการประชุมสภากลาโหม
โดยเน้นย้ำให้ผบเหล่าทัพกำชับกำลังพล
ให้ชี้แจงข้อเท็จจริงถึงสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการ
หลังพบว่ามีความพยายามบิดเบือนข้อมูลจากคนบางกลุ่ม
ขณะเดียวกันยังปฏิเสธถึงกระแสข่าว
ว่าคนในรัฐบาลเรียกร้องให้สี่รัฐมนตรี
ที่เข้าร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ

เพื่อเปิดทางให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีว่า

จะใช้วิธีให้รัฐมนตรีช่วยว่าการทำหน้าที่แทน

การกระทรวงอุตสาหกรรมว่าที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ

โดยยืนยันว่าจะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง
ครบทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
พร้อมปฏิเสธถูกกดดันให้ลาออก
ขณะที่นายกอบศักดิ์ภูตระกูลว่าที่โฆษกพรรค

ว่ายังไม่ได้เก็บของตามที่เป็นข่าว

ลงพื้นที่ตั้งโต๊ะรับสมัครสมาชิกทั่วประเทศ

ติบัติไปยังกกตว่าสิ่งใดทำได้

ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
โพสต์รูปภาพลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
ในอริยบทสบายๆท่ามกลางทะเลทราย

ถึงอากาศจะร้อนแต่ใจคนก็อย่าร้อนตามอากาศ

ขณะนี้นายทักษิณชินวัตรพี่ชาย
บินมาปักหลักอยู่ที่เกาะฮ่องกงแล้ว
นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

จัดงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบ ปี
ที่ประสาทเขาพนมรุ้งจำลอง

แห่อวยพรกันอย่างเนืองแน่น

ประกาศงดรับช่อดอกไม้กระเช้าของขวัญ
และชวนทำบุญบริจาคสร้างอุโบสถ

ให้กับโรงพยาบาลบุรีรำแทน
ปิดท้ายที่อธิบดีกรมราชธรรมยอมรับว่า

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ

โดยยืนยันว่าบุคคลทั้งสองเข้าหลักเกณฑ์ว่าด้วยการพักโทษ
ไม่เกี่ยวข้องหรือได้รับคำสั่งจากคนในคอสช.